ร้องได้ให้ล้าน
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ

ผมนายพลอยนามสกุลทองรอด
อายุหกสิบเจ็ดปี
อยู่บ้านเลขที่ สิบสอง หมู่ สิบสาม
ตำบลไผ่รอบอำเภอโพธิ์ประทับช้าง จังหวัดพิจิตร
ผมมีอาชีพรับซื้อของเก่า

ไปขายของเก่าผมไปได้เมียเด็กมา
เนี่ยคนนี้แหละห่างกันประมาณยี่สิบกว่าปี
เด็กมันยั่วเลยรวมตัวไปหน่อยละพี่
ซ้ำน้ำพลอยใจก็ไม่ค่อยจะดี
การมีเมียเด็กเนี่ยเราไม่ต้องใช้เงินเยอะ
ได้ข่าวว่าไอ้รายการร้องได้ให้ล้าน
เขาจัดขึ้นมาผมก็อยากจะมาร้อง
เอาเงินมาให้เมียเด็กผมใช้บ้างครับ

มีความสนใจในเพลงลูกทุ่งอะไรตั้งแต่เมื่อไหร่ครับคุณพลอย
ผมมาตั้งแต่อายุสามสิบกว่า ครับ
มาที่สถานีเลย
แต่ผมร้องตั้งแต่ประจวบจำปาทอง
ผมชิงที่ลมศักดิ์ชนะ
เขาก็เอาผมไปชิงที่นครสวรรค์

แสดงว่าลุงพลอยก็ต้องหล่อสินะ คนโต
คนโตตอนนี้หกหกสี่แล้ว อ่า

ครับหกแปดเข้า หกแปดเข้าปีนี้

พลอยเนี่ยมีความรักในเพลงลูกทุ่งมากน้อยแค่ไหน
ครับ อายุขนาดนี้ไม่น่า

จากหย่อนกันมาหลายสัปดาห์ตอนนี้วิวดีเหลือเกินอะขอต้อนรับ
คุณเอม สวัสดีครับ นี่สดใสมาก กับเชื้อเพลิงนะครับ
ได้ให้ร้านข้างล่างที่กำลังแผ่วกำลังเหี่ยวเฉาลุกโชนขึ้นมาทันที
พูดคุยกันไปสบายแล้วนะครับมาถึงการแข่งขันของเราเลยดีกว่านะครับ
ทุกคนแน่นอนครับต้องเริ่มที่เพลงนี้ครับเพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่า ห้าพัน บาทถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ

เป็นไงเป็นไงรู้จักไหมครับเพลงนี้

เพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาท
ลุงพลอยจะเล่นหรือจะหยุดครับ

ตัวช่วยนะครับจาก อีซูซุ ดีแม็กซ์ นะครับ
ปอนเซอร์ที่น่ารักของเรานะครับมีทั้งหมดหกแผ่นป้ายด้วยกันนะครับ
มีตัวช่วยต่างกันไปสามารถเลือกได้สามแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ลุงพลอยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

อบได้ชัดเจนมากเลยนะครับไม่ใช้ครับ
ทราบไหมคะว่าเพลงนี้เพลงอะไรถ้าทราบแล้วอย่ารอช้าค่ะ
ร่วมสนุกเล่นเกมกับพวกเรานะคะ ครับ
เอาละครับได้เวลาของลุงพลอยแล้วหลังจากนั่งมาหลายอาทิตย์นะครับ
คนทางบ้านก็คงอยากจะฟังเสียงใสนะครับของลุงพลอยกันแล้วนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วเพลงที่หนึ่งมูลค่า ห้าพัน บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
สู้นะคะคุณลุง ครับ
สู้นะ
เรียมไม่กลับมา นา
ไม่มีคนทำ
โอ้แม่ชลานีหน้าตาดำดำ

ไม่รู้เป็นไรครับ โอ้ตัวชงตัวช่วยก็ยังไม่ได้ใช้เลย ขึ้นมาบนนี้หน่อยไหมคะคุณภรร

เองก็ไม่คาดฝันนะคะนะคะว่าลุงพลอยจะ ไม่ต้องเสียใจไม่

ให้ลุงนะ โถ เล่นไปเฉย นะ เพลงนี้
คุณภรรยานิดนึงคุณลุงจ๋า โอกาสหน้าพี่จะมาหาใหม่ คนที่ชื่อวิไล ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กลับไปนั่งก่อนนะจ๊ะ อะโถเสียใจไหมคุณ โอกาสหน้าแล้วพี่จะ มาร้อง ก็ เพลงที่หนึ่งนี้นะครับลุงพลอยก็
ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าร้องไม่ได้นะครับ

ผิดนะลุงนะ เพลงนี้ ร้องประจำ ครับร้องประจำ
แล้วเหตุฉะไหนมันถึงปึ๊ก เป็นเพลงของคุณ สอนเพชรด้วย
ร้องนะครับหลังจากห่างหายไปพักหนึ่ง

ลุงจำได้ไหม จำไม่ได้จำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ จำไม่ได้เลย จำเนื้อยังจำไม่ได้เลยเนี่ย
แล้วตอนนี้นึกออกยัง ตอนนี้ นึกออกไหม เอาลูกพลอยไหนๆขึ้นมาแล้ว ก็คุยกับลูกหลานทางบ้านหน่อยนะครับ ตอนนี้นึกออกแล้วอะ ค่ะ ค่ะ น้อง
แล้วพวกเงินเขาเพิ่มให้เราไม่ได้ถือไปมือเปล่า
ตอนตอนนี้ผมไปมือเปล่าแล้วครับ

เราจะให้ครึ่งหนึ่งของยอดเงินที่สะสมอยู่
แต่ลุงยังไม่มีเงินสะสมอะไรกับเราเลย
เดี๋ยวเป๊กจะไม่ให้ลุงพลอยกลับมือเปล่าละกันนะคะ
เดี๋ยวเป๊กจะให้แม่ครัวเนี่ยแพ็คกับข้าวแล้วให้ลูกค้าเอาไป หิ้วกลับไปด้วย นะ

ขอบคุณลุงพลอยจริงนะครับ
เพราะว่าตลอดเวลาที่มาร่วมรายการกับเรานะครับ

สร้างเสียงหัวเราะสร้างความสนุกสนานให้กับเราอย่างมากนะครับ
พวกเราในฐานะก็เป็นเรียกว่าเป็นรุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลานกันนะครับ
ก็ต้องขอบคุณนะครับลุงพลอยมากเลยครับ
เป็นสไตล์เดินแกว่ง เป็นไงคะ เจอแล้วหาสักพัก เอาไม้แทงป้าง
สติไม่ใช่เขียดค่ะเอาไม้แทงฟาด

รู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณเป็นสาวที่สวยที่สุด
ถึงไร้มงกุฎแต่สะดุดตากว่านางงาม